ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
นักกีฬาทีมกีฬาไทยแห่งปี สนับสนุนโดย โลตัส
ปีเสือผ่านไป ปีกระต่ายกำลังจะเข้ามา มาดูกันว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น
มีนักกีฬาคนใดทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เข้าเป้า น่าโหวตให้เป็นที่สุดของนักกีฬาประจำปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้าง
เริ่มกันที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ต้องยอมรับในความสุดยอดของพวกเธอ
เริ่มตั้งแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม
และจบที่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำได้
เรื่อยมาจนถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม
พวกเธอก็ยังสร้างความสุขให้คนไทยอย่างต่อเนื่อง ผ่านเข้ารอบ สอง ก่อนจบอันดับ สิบสาม ของรายการ
เรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึง เพราะผลงานและอันดับโลกที่ทำได้ ถือว่าเป็นตัวการันตีแล้ว
แต่เรื่องอัธยาศัยและความน่ารักเฉพาะตัวของพวกเธอนั้น ที่ส่งให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย
โด่งดังไกลไปทั่วโลกจริงๆ
ส่วนคนนี้ก็ไม่น้อยหน้า ทุกลีลาทุกย่างก้าวล้วนเป็นข่าวเป็นกระแสไปหมด
สำหรับบัวขาวบัญชาเมฆปีนี้ประเดิมผลงานแรกจากการทำหน้าที่ผู้จัดการทีม
ทองแดงในซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม
หรือเรียกได้ว่าคว้าเหรียญรางวัลทั้ง สิบสอง รุ่นที่ส่งเข้าแข่งขันเลยทีเดียว
จากนั้นก็ถึงคิวตัวเองกลับคืนสู่เวทีราชดำเนินครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี
ซึ่งเขาก็เอาชนะได้ทั้งโคตะมิอุระ นักชกหน้าหล่อดาวรุ่งพุ่งแรงชาวญี่ปุ่น
และล้างตาโยชิฮิโร่ซาโตะนักชกเพียงคนเดียวที่เคยเอาชนะน็อกบัวขาวมาแล้ว
ด้วยการเสมอโอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโก เจ้าของฉายาฉลามขาว นักชกดาวรุ่งจากยูเครน
ปิดท้ายด้วยลมกรดวัยใส เจ้าของฉายาเทพบิว ภูริพลบุญสอนนักวิ่งวัยเพียง สิบหก ปี
ซึ่งเจ้าบิวกลายเป็นที่รู้จักในชั่วพริบตา
หลังลงสับขาคว้าแชมป์ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามไปถึง สาม รายการ
ทั้งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร และผลัดสี่คูณร้อย เมตร
พร้อมทำลายสถิติวิ่งระยะทาง สองร้อย เมตรในซีเกมได้อีกด้วย
จากนั้นก็เข้าร่วมการแข่งขันในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศโคลัมเบีย
และทำลายสถิติเยาวชนโลกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ในรอบคัดเลือกวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ด้วยเวลา สิบจุดศูนย์เก้า วินาที
เป็นที่หนึ่งในรอบคัดเลือก แม้พลาดท่าจบเพียงอันดับ สี่ ในรอบสุดท้าย
แต่ก็ชนะใจคนไทยทุกคนแล้ว
นักกีฬาคนไหนหรือทีมกีฬาใดที่โดนใจ
ก็โหวตให้กำลังใจพวกเขากันได้เลยครับ
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพัน
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน